ช่วงนี้สภาพอากาศฝนฟ้าแปรปรวนเหลือเกินไม่ใช่จะนำเข้าพยากรอากาศนะ
ดาราแต่ละคนแซ่บจริงแซ่บยืนหนึ่งค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยสวยสุดเลยชอบปะเนี่ย
ใหม่ดาวิกานะฮะ
เธอคนนี้เอ็นจอยกับการแต่งตัวแล้วก็แฟชั่นมากค่ะ
ล่าสุดนะฮะลุคล่าสุดหลายคนบอกว่าว้าวแล้วว้าวอีก
คุณดูเองแล้วกันนะจะเป็นชุดเดรสรัดรูป
สกิลความเอวบางร่างน้อยของสาวใหม่ให้เพิ่มขึ้นไปอีก
แต่ความเพจนะคะจี๊ดใจเลย

วดลายที่มันปริ้นต์อยู่บนชุดคุณผู้ชมดูกันดี
แรกอุ๊ยตายอุ๊ยใหม่โป๊จังอ๋อไม่ใช่เป็นลวดลายชุดเขา
นะคะตกกระใจหมดเลย
ซึ่งความแซ่บนี้ก็ไม่อาจจะเล็ดรอดสายตาพี่ก้าวน้ำพราว
จัดการส่วนตัวไปได้ค่ะเข้ามาคอมเมนต์แล้วนะ
บอกว่าก้านมะยมในมือแม่เนี่ยสั่นแล้วนะลูก
คุณผู้ชมค่ะส่วนคนนี้ขอเพจเลยละกันนะคะ
สำหรับสาวเครสหอวังไม่รู้ครึ้มอกครึ้มใจอะไร
วดหน้าอกหน้าใจแบบพอกรุบกริบให้เรา เอฟ ซี
ได้กระชุ่มกระชวยมีทั้งแบบด้านหน้านิดนึงว้า
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมุมไหนก็เปิดความเซ็กซี่ของสาวสุดแซ่บคนนี้ไม่ผิดนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
งงไปหมดเลยทำไมสวยอย่างนี้คุณผู้ชม
นางเอกตัวแม่อย่างพี่แอนทองประสมถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้

อีโมจิรูปขวดนมค่ะทางนี้ขาดแคลนมาก

ดูเนาะคุณผู้ชมปิดท้ายที่สาวเซ็กซี่เอวบางร่างเล็กอีกคนค่ะ
นั่นก็คือนี่เลยสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะปล่อยของถี่ยิบเลยค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเสิร์ฟลุคเซ็กซี่ลงโซเชียลไม่เว้นแต่ละวันค่ะ
โดยเฉพาะทริปล่าสุดบอกเลยนะคะสาวปุ๊กลุกโอ้โหสวยเผ็ดตัชทุกลุคจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำแบบบอดี้สูตรแนบเนื้อไปเลยค่ะ
หรือจะเป็นเดรสตัดรูปสวยฟาดไม่ยั้งนี่
วิ่งเพลินริมชายหาดมีความสุขจังเลยค่ะ
โดยเฉพาะชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีสันสดใสค่ะ
แม้ว่าจะมีผ้ามาคลุมช่วงสะโพกเอาไว้นี่
ภาพนี้คุณผู้ชมเป้ยผมมาด้านข้าง

คุณผู้ชมมันเซ็กซี่ทะลุจอออกมาเลยค่ะ

ไม่รู้ว่าตากล้องเนี่ยจะใช่หนุ่มไม้พัทรเดชหรือเปล่า
ว่าแต่เห็นสาวสวยแบบนี้